คุณผู้ชมเราตามความคืบหน้ากันต่อ
สำหรับกรณีที่พริตตี้สาวอายุสักประมาณ ยี่สิบห้า ปี
เธอตั้งคันอายุคันสักประมาณหกเดือน
แล้วก็ไปนวดที่ร้านนวดแห่งหนึ่ง

แล้วสุดท้ายเธอเกิดอาการช็อกหมดสติค่ะ
พนักงานร้านก็ปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
แต่สุดท้ายตอนนี้อาการเธอก็ยังโคม่านะคะ

ลูกน้อยของเธออายุคันหกเดือนเนี่ย
ต้องเอาออกนะคะเพราะว่าน้องเสียชีวิตในคันนะคะ
ทีนี้ตามความคืบหน้าเรื่องของคดีให้
เดิมทีเดียวบอกว่าวันนี้จะมีการนัดเจรจากัน
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานางอิ่นแก้วชัยศรีอายุแปดสิบปี
เป็นเจ้าของร้านนวดจุดเกิดเหตุเนี่ยคุณป้าเนี่ยคุณผู้ชมนะ
มาพร้อมกับนางสาวอักษรสวรรค์ศรีเรือนอายุห้าสิบสองปี

เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนสพภูพิงราชนิเวศนะคะ
เพื่อมาสอบปากคำกรณีที่เกิดขึ้น
ก็คือนางสาววิราวัลอายุ ยี่สิบห้า ปีพริตตี้สาว
แล้วก็ตั้งคันหกเดือนเข้ามานวดที่ร้าน
แล้วก็เกิดเหตุก็คืออย่างที่บอกไปช็อกหมดสติหัวใจหยุดเต้น
ถูกหามส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายลูกเธอตายนะคะ
ส่วนเธอเนี่ยอาการโคม่าล่าสุดนะคะยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องไอซียู
โรงพยาบาลลานนาต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แพทย์เองพยาบาลเองก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ทีนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจากการสอบถามเจ้าของร้านนวด
ก็คือนางอิ่นแก้วบอกว่าวันนี้พาพยานซึ่งเป็นหมอนวด
มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนตามนัด
ส่วนเรื่องของค่าเสียหายนั้นทางร้านบอกว่า
ยินดีจะช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะแต่วันนี้ยังไม่พร้อม
พบกับญาติฝ่ายผู้เสียหาย
ส่วนนายชัยวัดคำยาอายุห้าสิบสี่ปีเป็นน้าชายของผู้เสียหาย
ก็เดินทางมาด้วยนะคะมาพบกับพันธุ์ตำรวจโท
อเนกชัยวงศ์รองผู้กำกับการ
หัวหน้าพนักงานสอบสวนสพภูพิงราชนิเวศ
มีการนำเอกสารหลักฐานต่างที่ได้รับการมอบอำนาจ
ให้เป็นตัวแทนจากคุณพ่อของพริตตี้สาวมาแจ้งความ
แล้วก็มาร้องขอความเป็นธรรมรวมถึงติดตามเรื่องของคดีความด้วย
ส่วนเรื่องของการเจรจากับฝ่ายร้านนวดนะคะ
คือคุณน้าบอกว่าขอให้มีเจ้าหน้าที่รัฐมาเป็นพยาน
แล้วก็อยากให้มาเยียวยาช่วยเหลือผู้เสียหาย
มีภาระต้องเลี้ยงดูบุตรก็คือน้องอายุห้าขวบอีกหนึ่งคน
แล้วก็ทางห้างก็น่าจะมาร่วมดูแลด้วย

เขาก็เลยบอกว่าร้องขอความเป็นธรรมจากสองส่วน
ก็คือทางร้านนวดคุณก็ต้องมาดูแลเยียวยา

ที่ทางผู้เสียหายเขาต้องดูแลลูกของเขาอายุห้าขวบ
ส่วนทางห้างเองก็ต้องมาดูแลด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณชัยวัฒนะของผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
แล้วมีทางญาติเขาทางคนร้านนวดเขาติดต่อมา
ต่อมานัดคุยผมบอกว่าต้องคุยที่ที่เป็นกลาง
อย่างที่ห้างเขาจัดไว้โอเคแต่ต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปด้วย
สิ่งที่ต้องการคือคุณจะดูแลและรับผิดชอบเด็ก
ทางแม่เขาทางเราเริ่มทำใจแล้ว
เขาจะรีบด่วนสรุปเดี๋ยววันนั้นเลยไง

ผมบอกยังสรุปไม่ได้คุณไปดู
ดูคนเจ็บก่อนดีกว่านะว่าเขาเป็นอะไร

ทางร้านนวดนะฮะเขาคุยที่แรก

เขาก็ไปเยี่ยมแล้วเขาก็โทรมาอีกครั้งหนึ่ง
เขาก็บอกว่ามันจะไม่สายเกินไปถ้าจะรีบไม่รีบสรุป

อืมวันนี้เหมือนว่าจะเป็นการเข้าใจผิดนะคะ
คือตำรวจสพภูพิงราชนิเวศบอกว่า
น่าจะเป็นการเข้าใจผิดว่านัดทางญาติผู้เสียหาย
นัดทางเจ้าของร้านนวดมาเจรจากลายเกลี่ย
ข้อตกลงบางอย่างกันบอกว่าไม่ได้นัดนะ
สื่อมวลชนอาจจะเข้าใจผิดเอง
เพราะว่าจะมีการนัดกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้า
โดยจะมีการเชิญตัวแทนของกรมคุ้มครองสิทธิ์
มาเป็นตัวกลางในการเจรจาอีกครั้ง

เดี๋ยวเรา จะติดตามรายละเอียดมา
รายงานให้คุณผู้ชมทราบนะคะว่าข้อสรุปเป็นยังไง